ไปกินทุเรียนก่อนดีกว่าพี่ปุ้ยชอบอยู่แล้วใช่ไหม ค่ะ
ทุเรียนเนี่ยไม่ได้กินแค่เป็นผลไม้กินกับข้าวเหนียวอะไรแบบนี้
เอามาทำเป็นแกงก็ได้ฮะมีหลายแกงเลย
แกงเขียวหวานทุเรียนก็มีเหมือนกัน
นี่ที่จันทบุรีครับแน่นอนนะครับพูดถึงทุเรียนก็ต้องจันทบุรี
เขาเอาทุเรียนมาใช้เป็นวัตถุดิบสองเมนูเลยแต่
ต้องเลือกเฉพาะที่มันยังไม่สุกดีนะคุณผู้ชม
เนื้อทุเรียนมันจะไม่แข็งเกินไปครับ
คุณสิริพรหรือว่าเจ๊แหม่มเจ้าของชบารีสอร์ทอำเภอเมืองจันทบุรี
ก็พาทีมแม่ครัวมาสาธิตให้ดูสองเมนูเริ่มจากแกงส้มทุเรียนก่อน
อันนี้ใส่กุ้งไปแล้วใส่กุ้งสดไปแล้วนะ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีใส่น้ำพริกแกงส้มใส่กระทะเติมน้ำเข้าไป
ปรุงรสให้ได้ที่ด้วยตามมาด้วยเนื้อทุเรียน
ใส่ลงไปแล้วเนื้อทุเรียนแบบนี้เออมันจะดูแข็งนิดนึงนะ
รอให้เดือดอีกสักพักหนึ่งครับก็เป็นอันเสร็จแล้ว
แกงส้มทุเรียน ทานกับข้าวสวยร้อนๆเนาะ
หรือว่าจะเอาข้าวเหนียวมากินไหม

แกงส้มผ่านไปแล้วคุณผู้ชมเขียวหวานบ้างไหมล่ะ

กระทะ ค่ะอ่า เอากะทิ ใส่ กระทะ อ่าแล้ว เอาเครื่อง แกงไป

แล้วก็ใส่เนื้อหมูหรือจะเป็นเนื้อไก่ก็ได้นะ
ตามด้วยเนื้อทุเรียนครับ
จะออกเหลืองแล้ว

กะว่าจะทำบ้างแน่นอนเลย ใส่ เออ

เขียวหวานต้องมีมะเขือพวงด้วย ค่อยๆใส่ลงไปนี่ ใช่ใช่
ทิ้งไว้สองนาทีตักใส่ชามครับเอาไปเททิ้งฮะ
เอาล้อเล่นฮะ เอาไปเอาไปกินได้เลย เออนี่โอ้โหเหลืองอร่ามเลย ต้องเอาไปกินสิ ค่ะ
ไม่ได้มีแค่แกงส้มกับแกงเขียวหวานนะคุณผู้ชม
ทำอะไรอะคะยำมังคุด เหมือนตำผลไม้

โอ้โห คล้ายตำกระท้อนไหม เออเออประมาณนั้นแหละ ยำมังคุด
ยำเงาะก็มีนะยำเงาะ
มีผัดผลไม้รวมก็มีโอ้โหลองได้หลายเมนูเลยอะ
คือต้องเป็นคนที่ชอบพวกแกงด้วยแล้วก็ชอบผลไม้ด้วยตัวด้วยนะ
พอทานเผ็ดเสร็จแล้วก็ทุเรียนสุกนะ
ใช่แล้วปิดท้ายด้วยทุเรียน
ซึ่งเขามีหลากหลายสายพันธุ์ให้เลือกเลยนะคุณผู้ชม
แวะไปได้ครับที่ชะบารีสอร์ท
หมายเลขโทรศัพท์โทรไปสอบถามได้ที่ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด ครับ

โอ้หิวเลย หิวเลยอะหกโมงเอง ใช่